คุณผู้ชมคะคุยกับทนายในวันนี้นะคะ
พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนน
บางทีก็อาจจะใจร้อนมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
กลายมาเป็นเหตุลุกลามใหญ่โตทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะเราต้องมาพูดคุยกันทั้งคนขับรถเนี่ยว่า
จะทำยังไงที่จะประคองสติแล้วก็ประคองตัวเราด้วยนะคะ
พูดคุยกันกับทนายวสันต์ฝีมือช่าง รองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความ

วันนี้เรามา เจอกันเร็วหนึ่งวัน ก่อนวันพุธนะคะ อาจารย์ดีครับ ครับครับ

คนขับรถนอกจากจะมีทักษะในการขับที่ดีแล้ว
การควบคุมรถที่ดีแล้ว ต้องมีทักษะในการควบคุมสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ด้วยใช่ไหมคะ?
ครับต้องคือในขณะขับรถนะครับ ก็ต้องทำสติให้ ให้มันปกติอยู่เสมอ

อย่าใจร้อนอย่าวู้วาม มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมาจากบ้านนะก็ต้องใจเย็นๆก่อน
อาจารย์ บางทีไอ้ตัวเราก็ใจเย็นอยู่ดีหรอก
แต่ว่าคนขับรถคันอื่นเป็นตัวกระตุ้นทำให้ เราใจร้อนไปบ้างก็มี อา
ครับยังไงก็ต้องตั้งสติให้ได้ครับ ค่ะ ครับ
เพราะบางทีเนี่ยคนมาจากต่างถิ่นต่างที่ แล้วก็การขับรถขับลาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เช่นว่าถ้าเรามาจากต่างประเทศเราจะเห็นว่าต่างประเทศเขาเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย
จะไม่มีการขับไปแซงหน้าแซงหลังไม่มีการตัดหน้าอะไรกันเขาจะเป็นระเบียบกัน
อันนี้คือเราต้องปลูกฝังไว้เลยนะครับ
แต่ถ้ามีการตัดหน้าปั๊บนี่เราชักฉุนแล้ว ไม่ให้มาตัดหน้าตามแล้ว ไล่ตาม ไล่ตามปาดทับเลย ครับ ปาดกลับเลย
นี่เราจะเป็นปัญหาแล้วครับ เมื่อเป็นปัญหาแล้วทีนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นครับ อ่า
กฎหมายมันจะตามมาอีกหลายบทเลยนะครับ ก็อยาก ให้ระวังไว้ครับ โอ้โฮเพราะ
ทีนี้มาเริ่มขึ้นกรณีของดีเจที่ขับรถกระบะถอยไปชนกับยาริส
ตรงนี้ความผิดที่มันเกิดขึ้นผิดอย่างไรบ้างโทษมีอะไรบ้างครับ
ครับการเราจะดูนะครับว่าการที่ขับรถไปตามถนนเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้รู้จักใครเลย ไม่ได้มีเหตุกดเคืองอะไรเลยแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเขาเรียก ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทอืมอืม ค่ะครับ
ครับ การกระทำโดยประมาทนะครับในเรื่องของทำให้เสียทรัพย์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะกฎหมายเขียนไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นการกระทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนะครับถ้าเป็นการกระทำโดยประมาทเช่นว่าเราเดินไปตลาดแล้วไปเตะไข่คนที่เขากำลัง ขายของอยู่อย่างเงี้ย ถือว่าโดยประมาทไม่ต้องรับผิดในเรื่องความผิดทางอาญาในเรื่องทำให้อืม ขายของอยู่ อา ครับ
ชนรถยาริสอันนี้คือเขาผิดแล้วล่ะ

เจตนาด้วยครับ อ่าแล้วอย่างรถเก่งที่มีการเดินไปเคาะกระจก

ก็อาจจะไปเคาะว่าให้เตือนหรือยังไงครับ
แต่ถ้าไปชกเขาไป ทำร้ายเขา อืม
อันนี้ก็จะผิดในเรื่องของทำร้ายร่างกาย
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดไปเคาะกระจกเฉยไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร

เข้าข่าย รวมถึงถ้าเกิดว่า

เราใช้อาวุธ ไปไปตี ครับ

คือเราการกระทำเนี่ยไม่อยากให้ไปสองคนไป

ผู้เสียหายก็คือตำรวจ

ค่ะ อาจารย์คะในกรณีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่า นะครับ

มีการหยิบสิ่งของที่น่าจะใช้เป็นอาวุธได้

ครับ ก็ผิดครับ แบบนี้ถือว่าผิดไหมคะ
การข่มขู่ก็คือต้องเอาอาวุธออกมาอย่างนี้นะครับไปข่มขู่เขา
แล้วก็ในเหตุการณ์เนี่ยถ้าตัวเองเป็นคนผิด
แล้วไปพูดในลักษณะให้คนอื่นเขาเสียหาย

แสดงว่ากรณีที่คลิปที่มีการออกมา
โดยที่เป็นพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็มีการไปถ่ายคุณเก่งให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ตอนที่ดีเจเก่งเล่าเหตุการณ์ที่บิดเบือนไปจากความจริง
กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระทงอีกหนึ่งความผิด

คือใส่ร้ายผู้อื่นให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย
ถ้าเป็นการเข้าสื่อนะครับ
เป็นเรื่องสื่อเรื่องโทรทัศน์เรื่องวิทยุที่เขาออกรายการอะไรอย่างนี้นะครับ

โทษไม่เกินสองปี ปรับไม่เกินสองแสนเงี้ยนะครับ ครับ

และยังมีความผิดอีกความผิดอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องว่า
ถ้าเราเอาไปเอาข้อความที่ว่านี้นะครับไปเข้าสู่คอมพิวเตอร์
ก็จะมีความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยคอมพิวเตอร์ปี ห้าสิบ ด้วยครับ
ข้อความที่พูดมาแล้วมันไม่ตรงกับความเป็นจริง
ทำให้ประชาชนบุคคลอื่นได้รับความเสียหาย
นะครับจะผิดวงเล็บหนึ่งมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งครับ อืม
อันนี้โทษจำคุกไม่เกินห้าปี นะครับ ค่ะ
แล้วก็อย่างกรณีที่คนที่ได้รับผลกระทบ
อย่างคนที่ขับรถสีแดงนี่สามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างคะ
ค่าเสียหายค่าทำขวัญค่าอะไรค่าเสียโอกาสอะไรได้บ้าง
ครับอันนี้นะครับถ้าสิ่งใดที่เกิดขึ้น
จากการกระทำของบุคคลอื่นที่ผิดกฎหมาย นะครับ ค่ะ
บุคคลนั้นมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นค่าเรื่องการซ่อมรถแน่นอนแล้วนะครับ
อันที่สองก็คือค่าที่เสื่อมราคา
รถป้ายแดงมาหรือรถดีไม่เคยชนเลย
ต้องมาเสื่อมราคาต้องมาบุบมาอะไรต่าง
ทำยังไงก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ค่าในการที่ว่าเราต้องจ้างรถไปที่ทำงาน
เราไปส่งลูกส่งภรรยาไปทำงานอย่างนี้ครับ
ส่งตัวเองไปทำงานนี้ไม่มีก็ต้องได้ได้รับด้วย นะครับ อ๋อ

ว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่ดีมีอีกคันหนึ่งมาขับชนแล้วหนีไป

คนขับคันนั้นเนี่ยผิดไหมครับ?

ครับถ้าขับรถคือตามหลักของกฎจราจรนะครับ
ขับรถถ้าถูกจะถูกจะผิดนะครับ
ถึงแม้ถูกเนี่ยถ้าหนีกฎหมายพึงสันนิษฐานว่า

ถ้าเกิดกรณีที่คนที่เขาขับรถชน

รีบมากเลยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์ทุกอย่าง

แล้วก็แจ้งตำรวจครับ

เดี๋ยวก็ตรวจสอบให้ตำรวจเขาตรวจสอบใช่ครับตำรวจเขาจะตั้งข้อหาเลยว่าผิดเลยครับ คือเอาทะเบียนไปตรวจสอบกับกรมขนส่งได้เลย
คือหลบหนีชนแล้วหนีครับ แล้วก็ เรียกร้องโทษมันก็โทษโทษโทษโทษปรับครับจำคุกจำคุกเป็นประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนี้ครับอันนี้พรบจราจรครับผมครับค่ะ โทษเป็นยังไงมาคะ ครับ แล้วก็ปรับด้วยอืม ค่ะอ๋อโอ้อาจารย์คำถามก็ยังคงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถามกัน ค่ะ แล้ว แล้วอย่างนี้ครับรถ เนี่ยถ้าเกิดหนีไปแล้วเนี่ยนะ

เอาเข้ามาพอยึดมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ไม่สนใจเลยหกเดือนเป็นของรัฐเลยครับ อ๋อแสดงว่าคือ

แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจคือแปลว่าเราไม่ติดต่อ

เดือนยึดเป็นของรัฐเลยครับ

บอกว่าขับรถชนกับคู่กรณี
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันทั้งสองฝ่ายอาจารย์
แบบนี้ในกรณีที่มีการชกต่อยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ย

ก็รถก็แสดงว่าอาจจะปาดหน้าปาดหลังกัน
หรือไม่ไม่พอใจกันหรือขับโอ้โหต่างคนต่างแข่งกันมา

เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมาชกกันเอง
ชกกันเองก็คือการทะเลาะวิวาส

ก็ต้องดูว่าใครเป็นมากเป็นน้อย

จะไปแจ้งคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้
ก็ถือว่าไปร่วมกันทะเลาวิวาส
เมื่อร่วมทะเลาะวิวาสแล้วกฎหมายไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย
คนที่จะมาดำเนินการตำรวจแจ้งให้เราเป็นจำเลยทั้งคู่เลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพลาดไปนิดเดียวอารมณ์ร้อน

สิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าชนมาจริงเราอาจจะไม่ผิดเลยก็ได้

ใช่ เราก็กลายเป็นจำเลยอยู่ด้วย โดนเป็นคดีอีกนะครับ กลายเป็นว่า
แทนที่เราจะนั่งได้เปรียบหน่อยว่าเออเราจะเรียกนั้นเรียกนี้ได้เต็มที่
ต้องมาเป็นผู้ต้องหาอีกแล้วต้องมาเคลียร์กันอีกว่าเป็นยังไง

คุณผู้ชมครับบอกว่าถ้าขับรถชนกันบนถนนแต่ถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย

เอาหลักฐานเรื่องของการตรวจสอบร่างกายสามารถไปเรียกร้องอะไรได้บ้าง
อีกฝ่ายสามารถรับผิดชอบยังไงได้บ้างครับ
ครับถ้าเราไม่ตอบโต้นะครับแล้วก็ยังมาทำร้ายเราอะไรเรานะครับ
อันนี้ความความรับผิดของฝ่ายนู้นต้องรับผิดเต็มร้อยอยู่แล้วครับ

เรื่องของรถชนทั้งเรื่องของ ทั้งเรื่องรถชนทำร้ายร่างกาย

ถ้าเกิดว่าเป็นคนขับรถไปชนเราเป็นฝ่ายผิดเรา รู้อยู่อืม

แต่ว่าตอนที่ชนเกิดเหตุเสร็จแล้ว
คนที่เป็นฝ่ายผิดเรียกประกันแล้วนั่งอยู่ในรถ

แต่คู่กรณีของเราออกมาตะโกนด่าทอพูดจาเสียหายหาย

ครับการด่าก็คือเป็นการดูหมินซึ่งหน้า

แต่เราไม่ได้โต้ตอบเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้ผิดอะไร

เราก็มีหน้าที่ว่าเราเรียกประกันเพราะรถเรามีประกัน
แต่ทางที่ดีก็อาจจะออกมาพูดมาคุยหน่อยนึง

ว่าผมกำลังติดต่อกับประกันอยู่นะ
ใจเย็นนิดนึงเพราะเวลาคนเนี่ยเวลาชนกันเนี่ยจะเกิดการโมโหนะครับ

อารมณ์ไม่ดี คืออารมณ์ไม่ดีหนึ่งเสียเสียเวลา เสียเวลา

บางคนกำลังจะไปไปที่สำคัญสำคัญนะครับ ต้องผิดหมดเลยครับ
ทีนี้เราต้องขอโทษเขานะครับต้องลงพูดคุยกันดี
ถ้าพูดคุยดีแล้วเนี่ยมันก็จะลดเรื่องของความกดดันทั้งหมด
เรื่องความต่างๆที่จากเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็ก ๆ ลงมาครับ
อาจารย์ที่ผ่านมาเคยมีคดีอะไรที่แปลกเกี่ยวกับเรื่องรถชน
มีครับ ก็คือ คือคนบางทีโกรธกัน ค่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ผิดใจกันแล้วก็อาฆาตกันจะฆ่ากัน

คือรู้เลยว่าวางแผนเลยว่ารถคันนี้จะออก
จากบ้านกี่โมงไปทำงานกี่โมงเวลาเท่าไหร่ผ่านตรงไหนบ้าง
แล้วก็ให้รถสิบล้อเนี่ยมาตัดหน้าหรือมาชนอย่างนี้ก็มี

ใช่ครับอันนี้คือเป็นความผิดทางกฎหมายเลยนะครับ
ฐานฆ่าคนตายเลยนะครับโทษประหารชีวิตเลย
คือแทนที่จะเป็นการขับรถโดยปกติ
ไปทำงานนะครับแล้วก็เกิดเป็นเหตุปกติอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
เพราะโทษเนี่ยมันจะวางไว้ว่าโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
จะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้
แล้วก็มีการชดเชยความเสียหาย
นะครับในเรื่องเยียวยากับคนที่บาดเจ็บหรือคนที่เสียชีวิต
สารก็อาจจะรอลงอาญาไว้ให้

เพราะบางคนเนี่ยเวลารถชนแล้วไม่รู้ต้องทำอะไร

ยิ่งเกิดเหตุกลางคืนด้วยอาจารย์ค่ะ
โดนชนปุ๊บแล้วต้องทำยังไงอันดับแรก

เราก็ต้องต้องหยุดหยุดก่อนครับ

พอตั้งหลักเสร็จแล้วก็ต้องแจ้งนะครับ

หรือเจ้าที่โรงพัก

ว่าคุณรถคุณอะไรยังไงรายละเอียดยังไง

เอาออกจากทางที่มันเป็นอันตราย
ถ้าชนกันปุ้งชนมอไซค์ชนอะไรอย่างนี้นะครับ

เพราะว่ารถทุกคันมีประกันมีพรบ
ยังไงก็เขาก็จะมีการชดใช้อยู่แล้วครับ

อันนี้กฎหมายเขาสันนิษฐานเลยว่าเป็นผู้ผิดเลยครับ
ที่เราจะได้เปรียบกลับผิดไปเลยครับ

กรณีอย่างที่รถปลดทุกข์เคยนำคลิปมาออกอากาศ

ขับมาแล้วก็ชนกับรถเก๋ง
แต่หลังจากนั้นเขาก็มีการเรียกค่าเสียหายแบบนี้
กรณีถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งประกันหรอก

แนะนำนิดนึงสิคะคนที่ขับรถแล้วเจอแบบนี้

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมีประกันก็ต้องให้ประกันเขาจัดการ ค่ะ

ไม่อยากเสียเวลารอประกันนาน

ถ้าอันไหนมันเห็นว่ามันเล็กน้อย

ทำให้อันตรายต่อร่างกายนะครับ
ก็จะคุยกันได้ในเรื่องแพ่งนะครับ

เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเคลมเอากับประกันทีหลังได้ครับ อ๋อ

สิ่งสำคัญที่เราพึงตระหนักเอาไว้เวลาขับรถ

ขับรถเนี่ยก็คือนะครับกฎจราจรสำคัญนะครับ

คือป้ายห้ามแซง

ทางแยกทางร่วมนะครับต้องระมัดระวัง
อย่าไปฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ
แล้วก็ขับรถเนี่ยก็อย่าไปดื่มของมืนเมานะครับ

ถ้าเกิดเป็นเหตุต้องปฏิบัติตามกฎจราจร

แล้วก็ดู ต่างว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใครอะไรยังไง

เขาจะมาจัดการให้หรือแจ้งบริษัทประกัน

ให้ใจเย็นให้ตั้งสติไว้
เรามาอยู่ในร่วมตรงนี้เดียวกันในถนน
มันอาจจะมีข้อที่ผิดพลาดบ้าง

เรื่องนี้ก็คือมีการย้ำเตือนกันตลอดแหละไม่ว่าจะ
เป็นช่วงเทศกาลหรือว่าไม่เทศกาลก็แล้ว
แต่คนขับรถเองก็ต้องพร้อม

ในขณะขับขี่หรือว่าก่อนขับขี่
เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการควบคุมรถนั่นเองนะคะ

ทีมงานของเราบอกว่าเดินข้ามทางม้าลายอยู่

เขาขอใบขับขี่ไว้ให้ไปคุยที่โรงพัก

ครับถ้าไม่มาสองครั้งเขาจะออกหมายจับครับ

เพราะทำให้คนบาดเจ็บใช่ไหมครับ
และพรบแล้วก็เอาใบประจำวันเนี่ยไป
ไปรับค่าชดเชยตามพรบได้เลยครับ

แล้วถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนเจ็บ เราควรรีบพาเขาไปโรงพยาบาล
หรือว่าเราแล้วเราจะมีการประสานกับประกันยังไง
คือกลัวไม่มีคนเฝ้ารถ ต้องรอให้มาก่อนไหมหรือยังไง
ก็เราต้องแจ้งมันจะมีเดี๋ยวนี้มันจะมีหน่วยหน่วยช่วยเหลือ
ก็คือหนึ่งหกหกเก้าอะไรเนี่ยนะครับแจ้งบอกเขาเดี๋ยวเขาจะมาจัดการ
เพราะบางทีเราไปช่วยเหลือที่ผิดลักษณะผิดแบบ
ก็จะทำให้เขาบาดเจ็บหนักยิ่งขึ้นนะครับเราก็แจ้งหนึ่งหกหกเก้านะครับที่เป็นของโรงพยาบาล
เขาจะมาดูแลหรือว่าแจ้งพวก ที่เป็น พวกปติ๊กตึงหรืออะไรพวกนี้นะครับ
หน่วยงานนี้เขาก็จะมาเลยนะครับเขาจะวิ่งรีบมาเลยมาจัดการให้เรา
และก็ส่วนต่างในการที่เกี่ยวกับเรื่องขยับรถอะไรรถ
เขาก็จะมาทำให้เขาจะมาถ่ายรูปถ่ายรูปให้จะมาสอบสวนเบื้องต้นให้

ก็คือแนะนำให้ติดต่อแล้วก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ถ้าเกิดว่ามีคนเจ็บอะไรการเคลื่อนย้ายการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ทางด้านนี้ทำจะดีกว่า
แล้วก็จะทำให้ไม่เกิดผลกระทบหรือว่าไม่เจ็บหนักมากยิ่งขึ้นด้วย
วันนี้พูดคุยกันหลากหลายประเด็นเลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่บอกว่า
มีประเด็นกฎหมายเพิ่มเติม อยากจะปรึกษาอาจารย์ อยากจะโทรถามเนี่ยนะคะ
สามารถโทรไปได้นะคะ สายด่วนค่ะ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด ที่ปรึกษากฎหมายสภาทนายความนั่นเองนะคะ ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาพูดคุย
แล้วก็มาให้คำแนะนำกันเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย
อาจารย์วสันต์ฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความ
เจอกันเป็นประจำนะคะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ

ยังมีอีกหลายประเด็นติดตามกันกับรถปลดทุกข์ครับ